พาคุณผู้ชมไปหวือหวากับตะกร้าจักสานกันต่อเลยนะคะ
เมื่อกี้พี่มิ้วพูดไว้ว่ามีรถที่ขนได้เป็นร้อยใบ
พูดถึงรถตะกร้าเป็นร้อยใบนึกถึงรถอะไรกันคะ

เป็นแบบจักรยานยนต์แล้วมีข้างหลังพ่วงไว้วางของป่ะ มิแน่ใจกับท่าทีแต่รู้ว่ามีความหมาย ไม่ใช่อันนี้เป็นเพลง
ต้องบอกว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้วิธีการขนได้อึ้งไปเลย
ดูจากข้างหลังในตอนแรกยังเหมือนรถกระบะอยู่นะขนมาเยอะมาก
นี่เป็นความมหัศจรรย์ถ้าคุณผู้ชมอยู่แถวตลาดลงเกลือสะแก้ว
อาจจะเห็นเหตุการณ์นี้บ่อยแต่อย่างเราไม่ได้ไปบ่อย
ก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาขนแบบนี้กันได้ยังไงนะคะ
ตะกร้ามันเบาหรือเปล่า มัน อาจจะแบบไม่ หนักมาก แล้ว มันนิ่งมากเลยนะไม่แกว่งไม่อะไรเลย คือเขามัดกันยังไงเหรอ มันได้เหรอ เดี๋ยวมันได้เหรอ เอออืมแบบนี้ก็ได้เหรอ นะหรือมีพ่วงอยู่ข้างหลังไหม
นั่น สิ แน่ ใจแต่ถึงจะพ่วงก็คือคนขับเป็นเขาเรียกว่า เอ่อคน เดียวใช่สองคนอ๋อซ้อน กันสองคน เอ๊ะ สอง คนซ้อนกันอยู่คือคนนึงแบบมัดรวมไว้แล้วก็สะพายเป็นเป้อย่างเงี้ย หรอ ไม่ได้ เนาะ สอง คนสองคน ไม่ไม่ไม่มีทาง สะพาย เป้เหรอ ใช่สองคนแต่ว่า นี่ ไง สอง คน
หมายถึงว่ามันเป็นรถลักษณะเดี่ยวอยู่นะคะแบบแบบ จักรยานยนต์จะ พูดว่าสองล้เออที่เป็นเพราะ
ก็อาจจะไม่ไม่เชิงพูดพูดได้ ใช่ เออเพราะเขานั่งซ้อนกันแปลว่าคือถ้ามัน เป็นรถยนต์หรือรถ

หลังจากเมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้ขับรถผ่านแถวตลาดโรงเกลือสระแก้ว แล้วก็พบว่ารถคันที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยกำลังขนตะกร้าเป็นจำนวนหลายร้อยใบ ลักษณะใหญ่โตมโหฬารค่ะ
มองจากด้านหลังทีแรกคิดว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถอีแตนนะคะ ขับแซงขึ้นไปอ้าว จักรยานยนต์เฮ้ ยัง ไงดี ใช่บอกว่าเป็นจักรยานยนต์ตามบ้านทั่วไปหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ ที่ใช้ขนกัน เออรูปนี้ชัดมากเลย ว่าเป็น มอเตอร์ไซค์อะ
คุณวิทยาบอกว่าตระก้าที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นตะกร้าหวายซึ่งมีน้ำหนักไม่ค่อยมากก็เลยใช้รถจักรยานยนต์หนึ่งคันก็เพียงพอนะคะ
แต่พอเห็นใกล้ๆเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างสวยงาม แล้วก็คิดว่าเป็นเสน่ห์ของตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วค่ะ
ถ้านักถ่ายภาพได้มาเห็นคงต้องหยุดแชะภาพเป็นแน่แท้นะคะ

ขอบคุณนะคะที่ส่งคลิปน่ารักมานะ
สุดยอดคือเราเคยเห็นแบบนี้ที่จีนกับอินเดีย

แต่ถามว่าอันตรายไหมอันตรายนะ
คือคนขี่เนี่ยเขามองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เพราะตะก้าก็มาบังหน้าบังหลังบังซ้ายบังขวาหมดเลยไง
ถูกคือมองมุมหลังเนี่ยไม่เห็นแน่นอนซ้ายขวาเพิ่งคันที่ขับ
ข้าง หลังก็อันตรายนะคะ เพราะมองไม่เห็นข้างหน้าเหมือนกัน ยากใช่ ปรากฏอ้าวตายแล้วนึกว่ามีแบบสี่ล้อแข็งแรงแข็งแรงมีคนเดียว เออ บางทีจะแซงข้างหน้านี่ก็ก็ไม่มั่นใจนะ เพราะมองไม่เห็นเลยว่ารถข้างหน้ามีรถสวนมาไหมหรือยังไง ใช่ค่ะแต่ก็เป็นบรรยากาศเชื่อว่า เชี่ยวชาญกันแหละแถวคน
ที่ตลาดลงเกลือนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีคลิปแบบนี้ก็ส่งมาได้นะคะ ไทยรัฐของเรายินดีคัดเลือกแล้วก็มานำเสนอต่อทางไทยรัฐทีวีค่ะ